ซึ่งแน่นอนว่าผู้คนที่ไปเฝ้ารอตามเส้นทางของขบวนเคลื่อนอัฐิ
มากันหลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกที่เลยนะคะ
แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้อีกเหมือนกันค่ะว่า
เรื่องของตัวเลขเรื่องของโชคลาภเนี่ยมันก็ต้องถูกเอามายึดโยงกัน
คือระหว่างที่ชาวบ้านแล้วก็พุทธศาสนิกชน
ลูกศิษย์ลูกหาต่างนานาที่เลื่อมสาย
แล้วก็ศรัทธาหลวงพ่อคูณเนี่ยนะคะมานั่งรอกราบขบวนอัฐิของหลวงพ่อคูณเนี่ย
หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเนี่ยนะคะ
ก็มีพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่มาเดินเร่ขายค่ะ
คอหวยเขาก็พากันถามหาเลขเด็ดเลยแน่นอน
กับสองเก้าเนี่ยนะคะเกลี้ยงเกือบจะทุกแผงเก้าสอง
คืออายุของหลวงพ่อคูณ สองเก้าเนี่ย ครับ

แต่อย่างที่บอกค่ะมันเกลี้ยงไปเกือบจะหมดแล้วอะค่ะ
หลายคนก็เลยหันไปซื้อเลขข้างเคียงแทน

ขบวนรถเคลื่อนอาทิห้าสิบหกคันเนี่ย
ก็เคลื่อนผ่านถนนมิตรภาพอุดรหนองคาย
ชาวบ้านก็มารอกราบริมถนนเป็นระยะนะคะ
ซึ่งหน้าร้านทองภูลพาณิชย์
นายวารินพิลาชัยอดีตข้าราชการพัฒนาชุมชนวัยเจ็ดสิบแปดปีเนี่ย
เขามาตั้งโต๊ะบูชาพร้อมกับครอบครัวเลย
แล้วก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเอาหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษของไทยรัฐ
ที่มีภาพหลวงพ่อคูณมาตั้งเอาไว้ด้วย
นายวารินเล่าบอกว่าเขาเคยไปกราบหลวงพ่อคูณเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว

หลวงพ่อเนี่ยปลุกเสกวัตถุมงคลให้เอาไม้เคาะหัวให้หลายครั้ง
เขาก็รู้สึกว่าทำมาค้าขึ้นดี

แม่ค้าลอตเตอรี่ก็มาขายลอตเตอรี่ให้เขาเหมือนกัน
แต่อย่างที่บอกค่ะสองเก้าเก้าสองมันไม่มีแล้วอะค่ะ
เขาก็เลยซื้อเลขข้างเคียงเป็นเก้าสามแทน
เผื่อว่าจะมีโชคลาภกับเขาบ้าง